มาที่เรื่องราวของผลไม้ดีกันบ้าง
ผลไม้ที่ เรียนเก่ง ทำไมล่ะทำไมถึงเรียน เก่งล่ะ ผลไม้ เกรดเอ ใช่ น้องใบตองมีความกรุ้มกริ่มที่ได้แบบ ขอบคุณมากเลยนะครับน้องใบตองครับ อ่านั่นแหละฮะเป็นผล ไม่เป็นไรค่ะ
ที่เรียนดีเกรดเอเขาว่ากันว่าประมาณนั้นใช่กำลังจะพาไปงานนี้โอ้โหไปที่จังหวัด
เขาโชว์ผลไม้ที่มันเรียนเก่งนี่แหละ
ได้นะ ทำไมไม่เกรดสี่ล่ะคุณ
เกรดสี่ก็ได้เกรดสี่ก็เรียนดีเหมือนกัน
พักเรื่องนั้นไว้ก่อนมาดูความสวยงามของผลไม้ในงานนี้นะครับ
มีหมดแหละครับทั้งทุเรียนเงาะกระท้อนมะม่วงส้มโอมังคุด
งานแสดงผลไม้เกรดพรีเมียมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคตะวันออกนะครับ
งานนี้เขามีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้ว
แล้วก็ในงานนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงไม่ต้องเสียค่าเข้า

ฟรีนะกินฟรีด้วยไหม
มีเหมือนกันมีให้รับประทานด้วยนะครับ

ก็คาดหวังว่างานนี้จะช่วยเพิ่มช่องทางในการส่งเสริมเกษตรกรไทย

และเป็นเวทีพัฒนาคุณภาพผลไม้ไทยครั้งยิ่งใหญ่เลยนะ
จะยกระดับฐานะเกษตรกรให้ก้าวทันตามนโยบายไทยแลนด์

เพราะว่าจะมีโอกาสได้ลิ้มลองรสชาติผลไม้
แบบเดียวกับที่ส่งไปจำหน่ายยังต่างประเทศ
หลายคนเขาน้อยใจไงโอ้ยผลไม้ดี

ดูสิโอ้โหอยากทานจริงผลไม้แต่ละอย่างนี้น่ากินจริง
ทุเรียนนี่เยอะมากช่วงนี้ หลากหลายสายพันธุ์เลยล่ะ
ครับโอ้เป็นไงล่ะ นี่นี่หั่นมาเป็นชิ้นๆพอดีคำ นี่แหละ
ชอบส้มโอฝรั่งเหรอ ไม่รู้ดูไม่
ลูกเบอร์เริ่มเทิมเลย แต่ลูกโตมาก
ใช่เอาล่ะไปดูอีกงานหนึ่งบ้างดีกว่านะครับที่จังหวัดอุตรดิษฐ์ครับ

รณรงค์ส่งเสริมการจำหน่ายเพื่อแก้ปัญหาผลผลิต
สับปะรดตกต่ำนี่สับปะรดเขามีเยอะไง

ขายสับปะรดปอกสับปะรดให้กับสื่อมวลชนได้ชิมนะครับ
แถมยังร้องเพลงไปด้วยโอ้โหสับปะรดห้วยมุ่นอร่อยที่สุดในสาม
โลกโลกโลกโลกโลกโลกโลก อ๋อนี่เพลงเหรอคะคุณ

ร้องเพลงยังไงอะ สับปะรดสับปะรดอย่างนี้เหรอ

อ๋อนี่โอ้โหโชว์ลูกคอ

นี่เป็นทางด้าน

เหมือนกับอาจารย์เฉลิมชัยเลยเนอะดูท่าทางแล้วเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านบ้านเมืองหรือเปล่า ผู้ว่ารายการจังหวัดอุตรดิตถ์
หลายคนก็สงสัยเฮ้ยใช่หรือเปล่าเอารูปมาเทียบดูหน่อยไหม

ไหนขอดูหน่อยนะคะผู้ว่า
นี่นี่คือท่านผู้ว่านะ ของจังหวัดอุตรดิตถ์ ท่านผู้ว่า
ส่วนอาจารย์เฉลิมชัยโอศิพิพัฒน์แล้วก็มีมาเทียบเหมือนกัน

เดี๋ยวคนเข้ามาทักทายกัน
อาจารย์คะตรงนี้มันเป็นศิลป
ปะไหมคะ ท่านผู้ว่าจะต้อง

ลองให้คุณชนะใส่เสื้อหม้อห้อมแล้วเอาภาพอีกภาพไปแบบเทียบดูไหมคุณทำท่าสิทำ

ก็ได้อยู่

อาจารย์ก็ทำดูดีกว่านี้เยอะมาโถไปเรียนแบบอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์มาว่าเอา
พูดถึงงานนี้หน่อยนะครับเขาบอกว่าในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ
บอกว่าจะมีผลผลิตสับปะรดเนี่ยปริมาณมากที่สุดในพื้นที่ประมาณห้าหมื่นต้นเลยทีเดียว
ทางจังหวัดนะครับก็คืออุตรดิษฐ์เนี่ย
ตั้งเป้าหมายว่าจะช่วยขายผลผลิตให้ได้
มากกว่าร้อยละสี่สิบคือพอมันออกมาเยอะเนี่ยนะครับ
มันก็ราคาก็ตกต่ำลงอย่างว่าแหละนะ
ก็เอามาช่วยเหลือกันขายกันหาตลาดให้กับเกษตรกรแบบนี้
ก็ช่วยกันได้ในระดับหนึ่งนะครับ
นี่ หวานจริงนะฮะ

ป้อนนี่ กำลังถือกล้อง
โอ้โหเคี้ยวแบบหยับ
แถมมีเวลาการร้องเพลงที่ไม่ธรรมดาอีกนะ